มาดูคดีใหญ่นะครับคดีฆ่าฟอสและสปาย
วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ไอ้บ่าวกลัวตายมอบตัวรับใช้เสียอ้วนยิงสปาย
ก็เมื่อวานนี้นายบ่าวเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ของสพชวางที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจชมบุรีต้องไปรับตัวมาสอบปากคำเพิ่มนะครับ
แล้วก็สารภาพบอกว่าตกกระดายพลอยโจร
เพราะว่ายอมรับว่ายิงฟอสจริง
แต่ถ้าไม่ยิงก็กลัวเสียอ้วนจะยิงเขาตาย
ใช่คือตอนแรกที่มีการประชุมวางแผนกัน
คือเป็นการวางแผนแค่อุ้มเท่านั้นเอง

แต่ทีนี้เสียอ้วนเปิดฉากยิงสปายก่อนแล้ว
แล้วก็หันมามองเหมือนเป็นสัญญาณให้บ่าวยิงต่อ
ปรากฏว่าบ่าวบอกว่าถ้าผมไม่ยิง
ผมก็กลัวว่าเสียอ้วนจะยิงผมตาย
ใช่คือตอนนั้นเห็นเสียอ้วนยิงฟอสก่อน
แล้วในบ่าวก็เลยตัดสินใจยิงสปายไปสี่นัดนะคะ
คุณผู้ชมครับไล่เลี่ยงเหตุการณ์กันตั้งแต่เมื่อวาน
ถือว่าเป็นความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เพราะคดีนี้ตำรวจออกหมายจับหกคน
ตอนแรกจับได้แล้ว สี่ คนนะครับ
ก็จะเหลือนายบ่าวแล้วก็เหลือเสียอ้วนนะครับ
ซึ่งนายบ่าวและเสียอ้วนนี่แหละเป็นมือสังหาร
ปรากฏว่าเมื่อวานในช่วงเช้านะครับ
มีการมอบตัวของนายบ่าวนะครับ
เพราะว่าตำรวจลงพื้นที่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

หรือบ่าววรินทรเวศอายุ ยี่สิบสอง ปีมือปืนที่ก่อเหตุ

สักถามให้ยอมบอกที่หลบซ่อนตัวของนายบ่าว
ทางญาติก็ทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับ
จึงยอมบอกว่านายบ่าวหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดกระบี่
ก่อนที่ตำรวจจะประสานให้นายบ่าว
มอบตัวกับตำรวจได้ในที่สุดนะครับ
เพราะเมื่อวานหลังจากที่ตำรวจทราบตัว
ว่านายบ่าวกบดานอยู่ที่บ้านญาติคนหนึ่งนะครับ
แต่นายบ่าวก็ไหวตัวให้ญาติติดต่อทางกำนันในพื้นที่
และนายอำเภอชวางให้พาเข้ามอบตัว
เพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกจับตายเหมือนกัน
จนต้องมีการนัดให้ผู้ต้องหามามอบตัวกันที่สพชวางนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบสวนเบื้องต้น
นายบ่าวยอมรับว่าเป็นคนลั่นไกยิงน้องสปาย
ส่วนเสียอ้วนเป็นคนยิงน้องฟอส
ทั้งที่ไม่มีการวางแผนจะยิงผู้ตาย
ถือว่าเป็นการตกกระดายพลอยโจร
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนครศรีธรรมราช
มาลงที่สนามบินดอนเมืองในช่วงเย็น
เพื่อที่จะคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำ
ที่สพนาจอมเทียนที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็ในวันรุ่งขึ้นคือวันนี้แหละ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองพบตร.
จะมาร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาและแถลงความคืบหน้าของคดีด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อวานมีการคุมตัวกันอย่างแน่นหนาเลยนะ
ใช่ค่ะก็เมื่อวานนี้พอคุมตัวตอนที่อยู่บนเครื่องบิน
เบาเขาก็บอกเขาบอกว่าเพิ่งมาทำงานคุมผับให้กับเสียอ้วนไม่นาน

ตอนนั้นยังไม่รู้เลย ว่าจะมาทำอะไรครับ
จนมาถึงกรุงเทพเสียอ้วนถึงหยิบปืนให้ดู

ใช่บอกว่าพอจะรู้ว่ากำลังจะไปจัดการคู่อบริเนี่ย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงฆ่ากันตาย
คิดว่าไปอุ้มเฉยมาเคลียร์กันมาพูดจาไม่ให้เข้าใจกัน
แต่ว่าพอมาถึงที่เกิดเหตุเสียอ้วนเป็นผู้เปิดฉากยิงก่อน
แล้วก็หันมามองหน้าในบ่าว
ส่งสัญญาณเหมือนให้นายบ่าวยิงด้วย
จำใจต้องยิงเพราะว่ากลัว

หลังก่อเหตุก็ขึ้นรถคันเดิม

และที่ยอมมอบตัวเพราะสงสารพ่อ
ดูข่าวทุกวันเป็นห่วงติดต่อให้มอบตัว
ก็ต้องขอโทษครอบครัวและผู้ตายด้วยที่ก่อเหตุลงไป
ตนไม่ได้ตั้งใจและยอมชดใช้กรรมในคุกนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวว่าเสียอ้วนพยายามติดต่อมา
อย่างเจ้าของธุรกิจสถานบันเทิงย่านสุขุมวิทย์

เรื่องนี้พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการจังหวัดชมบุรีบอกว่ายังไม่ทราบ
แต่หากจะเข้ามอบตัวก็สามารถทำได้
เนื่องจากเสียอ้วนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ
การด้วยแล้วก็เป็นคนยิงด้วยครับ เสียอ้วนเหรอครับเขาก็แยกย้ายกระโดดหนีผมผมฝาก ฝากถึงคุณคุณปัญญานายปัญญาหรือนายอ้วนนะฮะว่าคุณได้คุณดีแต่รังแกผู้หญิงนะกับรังแกคนที่มีทางสู้นะ ถ้าจริงๆคุณน่าจะเอาคนที่เขาพอๆคุณเนี่ยนั่นถึงจะดีนะครับ
ก็คุณฆ่าคนเนี่ยต่อหน้าพระนะ
วัดเขาชีจันทร์เป็นวัดที่คนชนบุรีให้ความเคารพนับถือ

เขาทำได้แม้กระทั่งหน้าพระนะครับ
ตัวเขาเองก็อยากหนีได้ก็หนีไปครับ

เดี๋ยวทางเราก็ต้องจับไปได้เพราะตอนนี้เนี่ยเราจับได้หมดแล้วเหลือเขาคนเดียว
ผมยังไม่ทราบเลยครับเขาจะติดต่อใครก็เรื่องของเขาแหละครับ

เขาเป็นผู้ต้องหาเขาเป็นคนร้ายที่หนีหมายจับอยู่
ช่วงนี้หลายคนชอบนะชอบผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรีที่ท่านพูดตรงเลยนะครับ
แล้วบอกว่าเบื้องต้นนายบ่าวอ้างว่า

มีการเตรียมการเรื่องนี้มาแล้วสองเดือน
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนที่ยิงผู้ตายทั้งสองคน
ส่วนเรื่องค่าจ้างรายละเอียดอื่น
จะต้องสอบปากคำกันแล้วก็รวบรวมหลักฐานให้ชัดเจนอีกครั้ง
ผมขอย้ำไม่มีอิทธิพลใดอยู่เหนือกฎหมาย
อยากฝากถึงนายอ้วนที่ยังหลบหนีว่า
อย่าเก่งแต่ทำร้ายผู้หญิงรังแก่คนไม่มีทางสู้
โอ้โหนี่เป็นคำพูดของผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ ส่วนกระแสที่เสียอ้วนเนี่ยนะฮะ
มีข่าวลือกันหนาหูมากเลยเมื่อคืนนี้นะคุณนะ
ส่งต่อกันเป็นทอดเลยบอกว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ฝั่งประเทศกัมพูชาชายแดนจันทบุรีนะครับ
แล้วก็นำตัวกลับมาสอบปากคำแล้วเพื่อเร่งปิดคดี
เรื่องนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่

เพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้สิทธิ์ของเราก็ไปตามติด

แล้วก็ตามติดคดีนี้อย่างใกล้ชิด

ตำรวจบอกยังไม่เปิดเผย
ยังไม่ขอเปิดเผยใดทั้งสิ้นนะครับ
คดีนี้สรุปกันนิดหนึ่งว่ามีผู้ต้องหาทั้งหมดกี่คน
ก็คือ หก คนที่ถูกออกหมายจับนะครับ
นายสายันศรีศุกร์เป็นคนชี้เป้า
นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือว่าบอล
ทำหน้าที่ขับรถพาหลบหนีแล้วก็นำปืนไปทิ้ง
นายจีรศักดิ์อุไนบันหรือว่าป๊อปปี้เนี่ย
ทำหน้าที่ขับรถเก๋งนะครับ

คันที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้เช่าบ้าน

ส่วนนายนบรงวรินทรเวศหรือว่านายบ่าวเนี่ย
ถือว่าเป็นมือปืนร่วมสังหารเหยื่อด้วยนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีคำรับสาภาพออกมาว่า
เสียอ้วนเปิดฉากยิงฟอสก่อนใช่ไหม ค่ะ
จากนั้นนายบ่าวก็เปิดฉากยิง
สปาย แล้วก็ไปยิงฟอสซ้ำด้วย ใช่ค่ะ

คือนะตอนนี้อย่างที่เราเคยรายงานข่าวไป

แล้วก็มีนายมด นั่งมาด้วย อ่าฮะ

เมื่อกี้นี้คุณเล่าให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็เป็นคนที่เช่าบ้าน

เพราะว่านายมดหรือว่านายกฤษณะศรีศุกร์
คือนามสกุลเดียวกันกับนายสายันศรีศุกร์

แล้วเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะคุมตัวได้
เพราะว่าช่วงสี่ทุ่มครึ่ง
ของวันที่ ห้า สิงหาคม

สอบปากคำอยู่ห้าชั่วโมงคุณผู้ชม
หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการประชุมร่วมกัน
โดยพันธุ์ตำรวจเอกศักระพีเพียวพนิษฐ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ไปประชุมร่วมกันกับพันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนาจอมเทียน
ที่ห้องประชุมชั้นสองสพนาจอมเทียน
ก็อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวบันทึกภาพได้เล็กน้อย
แล้วก็ชี้แจงว่าเป็นการประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้
โดยตอนนี้จับกลุ่มตัวได้ สี่ คนจาก หก คน

แล้วรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็ยืนยันว่าออกหมายจับครบหมดแล้ว

พยานนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคล

เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน

ถ้าเกิดว่าสามารถควบคุมตัวเสียอ้วนได้เมื่อไหร่
เชื่อว่าเสียอ้วนต้องต่อสู้คดีอย่างเต็มที่
เพราะว่าหนึ่งเป็นคนกว้างขวาง

แต่ยังไงตำรวจก็บอกว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้
ทีนี้พอประชุมเสร็จบอกว่า
ก็มาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติม
บอกนายมดยังให้การภาคเศษอยู่
คือยอมรับนะว่าเดินทางมาจากภูเก็ตด้วยรถทัวร์

สำหรับที่จะท่องเที่ยวแถวพัทยา
ก็ไปเช่าบ้านที่ซอยนาเกลือสิบสอง

รอให้ลูกน้องทั้งหมดมาถึงบ้านหลังนี้
แล้วนายมดบอกว่าไม่รู้
ว่าเสียอ้วนจะมายิงฟอสยิงสปายจนเสียชีวิต

จะมารับตัวไป มาอุ้มไปนะฮะ เออมาอุ้ม

ใช่แล้วทีนี้พอหลังจากก่อเหตุ
มดก็บอกว่าได้เดินทางกลับด้วยรถทัวร์
ไปที่นครศรีธรรมราชไปที่บ้านเกิด
แต่ทีนี้ก็มีการติดต่อตำรวจในท้องที่

ก่อนที่ตำรวจภูทรนาจอมเทียน

รวบรวมพยานหลักฐานต่างให้รัดกลุ่ม

ทำแผนชี้จุดที่เกิดเหตุในวันนี้

เหลือแค่รอยืนยันเสียอ้วน
เรื่องการตามจับกลุ่มตัวเสียอ้วน

ได้ทั้งห้าหมายจับก็มีทั้งมามอบตัวเอง

คือทางด้านของรองผู้บังคับการ

ตำรวจเอกศักระพีเพรียวพาณิชย์เนี่ย
ยืนยันว่าคดีนี้ออกหมายจับคนร้าย

ทางนิติวิทยาศาสตร์และพยานบุคคล

แต่ยังต้องประชุมติดตามคดีอย่างละเอียดรอบข้อ
เพราะเชื่อว่าหากจับกลุ่มได้
เสียอ้วนคงจะสู้คดีเต็มที่

แล้วก็มีประสบการณ์ต้องคดีมาก่อน
มั่นใจว่าพยานหลักฐานตำรวจมีอยู่เพียงพอ